ผู้ชมครับเห็นท่านผู้ชมถามมาทางเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวโชว์

นี่คนถามมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเหมือนกันว่าช่วงนี้ไม่มีผีเลยนะ
บางคนนึกว่าเอ๊ะไปลงสมัครเลือกตั้งที่ไหนไม่ได้ลงที่ไหนนะ
ท่านผู้ชมครับมีนะฮะวันนี้มีแล้วนะครับมีลูกชายของผู้หญิงคนหนึ่ง
แม่อายุห้าสิบสี่ปี นี่อยู่ดีแม่ก็มีอาการลักษณะแบบนี้

ลิ้งไปอยู่นะลูกหลานนี่ตกตะลึงกันทั้งบ้าน

เกลือกกลิ้งอยู่บนที่นอนเนี่ย

ว่าแต่ในกล้องวงจรปิดมันไม่มีเสียงแค่นั้นเอง

แล้วแกก็นอนกลิ้งนี่

ลูกหลานเนี่ยหวาดกลัวไปหมด

เขานอนดิ้นเฉยหรือเปล่า ไม่ฮะอันนี้คือลูกชายบอกสงสัยจะถูกผีเข้า
เหรอคะ เป็นกล้องวงจรปิดในบ้านหลังหนึ่งที่ปฐุมธานีนะครับ
นี่เป็นช่วงตีสี่ตั้งแต่วันที่หกกุมภาพันธ์นะ ทุกวันนี้ลูกชายบอกแม่ก็ยังเป็นอยู่
นี่ดูเดินดูเดิน มีเสียงไหมมีเสียงไหม อุ้ย เดินอย่างนี้เหรอ นี่นี่นี่
แกเดินแบบเหม่อลอยลอย เออเดินลอยเนอะแต่แกถอดรองเท้านะ

ตัวนี้มันเรียบร้อยดี ไม่ทำให้เจ้าของบ้านต้องมาเช็ดถู รู้จักมารยาทเนอะ
เอออ่าแล้วก็ไปนอน บางทีนอนนอนอยู่เกลือกกลิ้ง
กรีดร้อง เห็นไหม นี่แกนั่ง ซึ่งเป็นมาเนี่ยตั้งแต่ กุมภาพันธ์อะ
ค่ะ จนเขาบอกไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็เลยส่งคลิปนี้
ไปให้หมอปลาอยากให้หมอปลาเนี่ยมาช่วยดูแม่ให้หน่อย

ไม่ได้ตัดหน้าหมอปลานะไก๊บอกผมก็รักษาไม่ได้

นี่ลูกชายนะฮะที่ขอความช่วยเหลือมา
ชื่อนัทพลนะครับอายุสามสิบปี

บ้านอยู่ที่ตำบลลำไซอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
เหตุการณ์ลักษณะประหลาดประหลาดแบบนี้เนี่ย
มันเกิดขึ้นกับแม่ตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์
ตอนนั้นแม่ไปหาพี่สาวที่อำเภอค่ายบางรจันทร์

แล้วก็ไปช่วยงานบุญที่วัดสี่เหลี่ยม
อยู่ห่างจากบ้านพี่สาวสองร้อยเมตร
หลังจากกลับมาจากวัดเนี่ยแม่เปลี่ยนไปเลย

ไปถามหมอดูร่างทรงเนี่ย
หมอก็บอกแม่นี่
ตอนนี้เข้าสู่วัยเบนเจอร์เพศตอนอายุห้าสิบสี่ตามความเชื่อ

เขาบอกเป็นวัยเบนเจอร์เพศตอนอายุห้าสิบ
เผื่อท่านผู้ชมยังไงบอกมาหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
แล้วทีนี้เนี่ยตอนที่ไปวัดอะ
แม่ไปหยิบท่อนไม้มาใช่ไหม

ท่อนไม้ท่อนนั้นมันมีวิญญาณอาศัยอยู่

โถ อยู่ที่ไหนไม่อยู่อยู่ในท่อนไม้

ใช่อันนี้ร่างทรงคนหนึ่งนะ

ปัสสาวะรถหัวเจ้าที่เจ้าทาง

แต่อยู่พอจะพาแม่ไปที่วัดนั้นที่สิงห์บุรี

แม่พูดออกมาเป็นน้ำเสียงที่มันไม่คุ้นเลย

บอกไม่บอกหรอกปล่อยให้งง

จากนั้นเขาก็เลยพาแม่ไปทำพิธี

ตามที่ร่างทรงบอกจะคนไหนก็แล้วแต่บอกแต่ก็ไม่หาย ชาวบ้านในพื้นที่แถววัดสี่เหลี่ยมที่สิงห์บุรีนะ บอก
ว่าพื้นที่แถวนั้นเนี่ยเจ้าที่แรง
มีวิญญาณเจ้าป่าเจ้าเจ้าเขาที่มันแบบ

แล้วเคยมีบ้านหลังหนึ่งอยู่ติดกับต้นว่า
คนในบ้านหลังนั้นถูกฆ่าตายยกครัว

ทีนี้ทุกคนก็เครียดกันหมดทั้งบ้าน
พอแม่ของคุณนัทพลก็เป็นอย่างนี้
พาไปหาหมอทางจิตเวทมาแล้ว

หมอบอกถ้าดูอาการจริงเนี่ยก็ถือว่าแม่ปกตินะ
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น

ที่แรกก็คิดว่าสมองเสือหรือว่าเป็นแบบว่า

อย่างเงี้ยครับกวดน้ำให้เจ้าที่ที่ว่าแม่เขาทำ

ก็ทำตามที่เขาบอกมา

ตอนเช้าก็ไปจุดทูบจุดทูปที่วัดนั่นแหละ
แต่ไม่ได้เข้าไปข้างในก็คืออยู่หน้าโบสถ์
แล้วก็ไป ไอ้นี่ครับเราบนบนไก่บนอะไรบนหมูแล้วก็ไปแก้บนให้แล้ว
ก็แม่ยังก็ตอนแรกก็เหมือนจะดีขึ้นนะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมอย่างเงี้ย อ่านี่
ท่านผู้ชมบอกเข้ามาแล้ว เบนเจอร์เพศเนี่ย เขาเอาลงห้า
นี่ทางคุณแม่ของคุณนัทพลเนี่ยอายุห้าสิบสี่ที่ร่างทรงบอกกำลังเข้าสู่เบนเจอร์เพศ
ในวัยห้าสิบสี่ห้าสิบห้านี่แหละ ทุกผู้ชมครับทีนี้ทาง เนี่ย คุณป้าท่านนี้เนี่ย
ไกด์ธนกรก็ลองไปดูนะ นี่คือลูกชายบอกพาไปหาหมอทางทางจิตเวชแล้วนะ
หมอโรงพยาบาลนะหมอตรวจสมองสมองแล้วปกติดี นี่ นี่คุณผู้ชมถามกันว่า
หรือคุณแม่เครียดอะไรหรือเปล่า ก็ดูแกเหม่อลอยลอยตัวแข็ง
แข็ง ไกด์ก็ ชื่อคุณป้าสุภาพ ไกด์ก็ถามว่าป้าเป็นอะไร
ป้าแกบอกแกนอนไม่หลับ รู้สึกตัวลอย ไม่หิว ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร
ตอนที่ลูกพาไปหาหมอก็ตอบอะไรไม่ได้

แล้วแม่ไปทำอะไรที่วัดสี่เหลี่ยมมาครับแม่จำความได้ไหม สงสารสงสารลูกชาย ตัวแม่
จำความได้ไหม ไม่ได้ จำได้ไหม
ว่าเราไปวัดมา ไปวัด ไปทำอะไรมาไม่รู้ ไม่รู้เลยเหรอวันนั้นนานเลย ใช่ไปไปกวาดแต่ไม่รู้ ตอนไปวัดแกบอกแกก็จำอะไร

ผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราไปที่วัดสี่เหลี่ยมที่สิง
บุรีนะฮะบ้านของคุณป้าเนี่ยอยู่ปฐุมธานีนะอยู่
ลำลูกกาส่วนวัดเนี่ยที่แกเคยไปทำบุญอยู่สิงห์บุรี

นาวุฒิคุณหลวงพ่อท่านบอกว่าวัด
นั้นมีต้นว่าจริงไหมที่ชาวบ้านบอก
นิวโชว์นี่อาบน้ำปะแป้งมาสวยใช่ไหม เห็นไหม หมอปลานะฮะหมอปลาว่าอย่างไร
เออหมอปลาเห็นคลิปแล้วใช่ไหม หมอปลาบอกเห็นแล้วคลิปเนี่ย
แล้วล่าสุดลูกชายของป้าให้ข้อมูลเพิ่มมา บอกไม่ใช่แค่ท่อนไม้กับไปปัสสาวะอะไรนะ
ลูกชายบอก แม่ไปเหยียบจอมปลวกด้วย อ่ามีจอมปลวกเข้ามาบวกอีก ตรงไหนอีกอะ
สิ่งที่แม่ป่วยเนี่ยเกิดจากการไปเหยียบจอมปลวก
ซึ่งความเชื่อของคนไทยจำนวนมากยังเชื่อว่าปลวกเนี่ยเป็น
ที่อยู่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครจะไปลบหลู่ไม่ได้ก็จะ
มีอันเป็นไป นั่นคือความเชื่อของคนไทยนะฮะ หลายคน แต่มุม
มองผมเนี่ย ผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคงไม่ปัญญาอ่
ไปอยู่ในจอมปลวก และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ก็คงจะไม่

เอาเป็นว่าหมอปลามือปราบสัมภเวษีพรุ่งนี้จะไปดูอาการของ
ป้าสุภาพให้ที่บ้านที่ลำลูกกาปฐุมธานี เดี๋ยวรอดู ค่ะ